เปิดเรียนฮะบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
บางโรงเรียนก็คึกคักบางโรงเรียนก็ไม่คึกคัก
ไปดูโรงเรียนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่การลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกันหน่อยนะฮะ
ที่โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยนะครับ
นักเรียนโรงเรียนนี้ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วร้อยละ
จากนักเรียนทั้งหมดกว่า สามพัน คน
เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองด้วยนะฮะ
มาดูในกรุงเทพมหานครนะครับระดับชั้นเด็กเล็ก
ที่โรงเรียนอนุบาลเด่นล่าเขตบางแคร์คุณ
พ่อแม่ผู้ปกครองจูงบุตรหลานไปอ้าวคุณครูผมอยู่ไหนนี่คุณ
พี่หมีพี่หมีภู ตุ๊กตา

ค่ะ คุณครูเหรอคะ?

คุณครูคอยต้อนรับเด็กอนุบาลแบบนี้นะฮะ
บอกโอ้โหไม่ได้เจอกันมานานแม่มานี่มานี่
เดี๋ยวครูจัดให้จัดเต็มนี่ครูสโนไว้ก็มา
แล้วดูเด็กสิครูผมอยู่ไหนนี่

แต่ว่าผู้ปกครองบอกว่าแม้ว่าจะกลัวว่าลูกมาจะติดโควิด
แต่ก็มั่นใจกับมาตรการของโรงเรียนนะครับ

โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีคึกคักไม่แพ้กันนี่คุณฮะ
แต่มีมาตรการที่เข้มข้นนะครับ
ก็ลดการรวมกลุ่มของนักเรียน
นักเรียนต้องรับประทานอาหารกล่องในห้องเรียนคุณ
และสิ่งที่เด็กบอกโอ้โหอยากมาเจอเพื่อน

ไม่ให้เด็กนักเรียนมาวิ่งเล่นกันที่สนามด้านล่างนะครับ
ส่วนที่ขอนแก่นนะครับโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน

แต่แบ่งให้นักเรียนมาเรียนครึ่งหนึ่ง

สลับกันตามเลขที่ของนักเรียน
เลขคู่มาวันนี้เลขขี้มาวันนั้นนะครับ
ขณะที่โรงอาหารสามารถเข้าไปใช้พื้นที่ได้ครั้งละสามร้อยคน
โดยหลังจากสองสัปดาห์สักประมาณสิบห้าพฤศจิกาเนี่ยนะฮะ
โรงเรียนจะประเมินอีกครั้งว่าจะสามารถเปิดให้เรียน
แบบออนไซต์ครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับ
ขณะที่เด็กจากนครศรีธรรมราชและจังหวัดยะลา
ในเจ็ดพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยตอนนี้ยังต้องเรียนออนไลน์กันต่อนะคุณนะ ค่ะ

เพราะว่าคณะกรรมการควบคุมโรคประจำจังหวัด
ยังไม่อนุญาตให้สถานศึกษาเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์นะครับ
ก็ต้องแล้วแต่ความเหมาะสมและการบริหารจัดการของโรงเรียนนะฮะ